ครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
เกิดเหตุรถยนต์แหกโค้งนะครับพลิกคว่ำกลางไร่มันสำปะหลัง
ปรากฏว่าผู้โดยสารนะครับในรถเนี่ยกระเด็นออกมานอกรถ
แล้วรถก็ทับเข้าไปอีกโอ้โหคุณผู้ชมฮะ
กู้ภัยต้องเร่งช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนครับ
นี่ครับโอ้โหลุ้น ขุดดินช่วยออกมา
เพราะว่าเหมือนกับรถมันทับลงไป

นี่คือนะครับฮุกกู้ภัยสามหนึ่งนะฮะ
ร่วมกับชาวบ้านพยายามขุดขุดขุดขุดขุดรอบๆตัวนายวิเชียรวิทย์กระโทกฮะ
เขาเป็นคนเจ็บที่อยู่ใต้รถโตโยต้าอวันซ่า
ทับช่วงลำตัวแล้วก็ขาเขาอยู่
เพื่อไม่ให้คืออะไรน้ำหนักของรถมันกดลงบนตัวเขาไง
ขุดเพื่อให้มันลงไปใช่ไหมคะ ฮะ
โอ้โห แล้วก็ใช้รถยกนะครับ
แล้วก็อุปกรณ์ตัดถ่างมาค้ำมายัน

เหมือนนึกเหมือนตอนจะเปลี่ยนยางอะ

น้ำหนักรถมันก็ลงมาตามน้ำหนัก
ครับแล้วก็พาผู้บาดเจ็บออกมานะครับ
ตรวจสอบมีบาดแผลที่ศีรษะเท่านั้น

ระหว่างหมู่บ้านบ้านหนองไผ่ใหญ่
ที่บ้านหนองรังงามตะบนเสริงสาง
อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา

ทำให้นายวิเชียนซึ่งเป็นผู้โดยสารกระเด็นออกมาฮะ

ส่วนนายวินัยฤทธิ์กำลังนะครับ
คนขับบาดเจ็บที่แขนขวาถูกกระจกบาด
หลังจากเจ้าหน้าที่นะครับประถมพยาบาลทั้งสองคนแล้วก็เร่งนำตัวส่ง
โรงพยาบาลเสริงสางฮะนี่ฮะโอ้โหเจ็บที่แขน

พบว่าด้านหน้าพังเสียหายกระจกแตก

ไม่รู้เอาไปส่งหรือว่านะฮะเอาไปกินอะไรกันที่ไหน
ผู้บาดเจ็บทั้งคู่อยู่ในอาการเมาครับ

ขณะที่ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่ารถยนต์คันดังกล่าวครับ

พอมาถึงทางโค้งก็ไม่ได้ชะลอเลยนะครับ

แล้วคนในรถเนี่ยกระเด็นออกมาถูกทับร่างนะครับ
แล้วพอได้สติปั๊บก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
เหยียบมาเต็มที่เลยคือแบบแกเข่าโค้งเงี้ยแล้วแกก็แบบจะหักไม้เงี้ย คือแบบนั้นเลยอะทีนี้หนูอาจจะขับรถสวนแม่แกหนูน่ะกลัวแกจะมาชนหนูหนูก็เลยจอดรถไว้แค่ตรงเนี้ยเนี่ยก่อนที่หนูจอดเนี่ย อืม
หลังจากช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับญาติก็นำตัวกลับบ้านนะฮะแล้วก็
เดี๋ยวจะสอบปากคำคนขับแล้วก็จะดำเนินคดีต่อไป
คืออันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าท่านได้รัดเข็มขัดนิรภัยหรือเปล่า
แต่ไม่ว่าท่านจะเมาหรือไม่เมาแล้วขับรถ
ท่านควรจะรัดเข็มขัดนิรภัยนะฮะ